ส่วนคลิปนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้ว

เราได้เจอทั้งแม่ค้าที่อยู่ในคลิปทั้งตำรวจที่อยู่ในคลิปนะคะ
คือตำรวจเนี่ยค่ะไปคุยกับแม่ค้าในลักษณะของการขอความร่วมมือ

ส่วนแม่ค้าเนี่ยโอ้โหอัดอั้นตันใจทนไม่ไหว
ก็พยายามที่จะอธิบายตำรวจนะคะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีธุยาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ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

นุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเห็นแล้วล่ะคลิปนี้
หนึ่งก็ต้องชื่นชมตำรวจที่พยายามอธิบายหวานล้อม
ก็มีการชี้แจงจากผู้ว่าว่า
ด้วยความที่ก่อนหน้านี้คือจังหวัดพระนครสิทธิยาเนี่ย
ไม่ได้เป็นจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

ทางจังหวัดไม่ได้มีคำสั่งในการปิดหรือห้าม
แต่เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือ

ตำรวจพูดในลักษณะที่ว่าเป็นการขอความร่วมมือ
ก็เลยต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ท่านผู้ว่าบอกเมื่อช่วงบ่ายค่ะ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยา
ไปที่ร้านในคลิปอีกรอบนึงนะคะ
จะไปหาแม่ค้าคนที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
แต่ไปเจอพี่สาวเจอพี่สาวของแม่ค้า
ก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ
เป็นพี่สาวของคุณนงนุษย์นะคะแม่ค้าที่อยู่ในคลิปค่ะ
ก็ไปคุยกันนำหน้ากากอนามัยนำเจลล้างมือไปมอบให้ด้วยนะคะ
เห็นตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็เข้าใจกันดีแล้วนะคะ
แต่ถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
อันนี้ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

มีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าเนี่ยมานั่งทานในร้านนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะ
นี่ฮะเดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายสองวันนี้ครับท่านผู้ชมครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับมีคนแจ้ง
ไปอยู่ริมถนนซอยเทิดราชันสิบเจ็ดเขตดอนเมืองตำรวจเขาก็
มาตรวจสอบนะฮะว่าเออทำไมให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปนั่งทานในร้านฝ่าฝืน
มาตรการในการคุมเข้มในพื้นที่จังหวัดที่เขาออกมาตรการ
พอใจที่ถูกเข้ามาตรวจสอบอยากให้เข้าใจบ้างว่าร้านเนี่ยต้อง
เปิดร้านเพราะต้องหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยง
ลูกน้องถูกปิดมาสามรอบแล้วแล้วเนี่ยมีคนมาร้องเรียนนะ
ยืนยันว่าร้านเนี่ยไม่มีคลัสเตอร์ไม่มีกลุ่มอะไรทั้งสิ้น
อยากให้เข้าใจคนทำมาหากินบ้าง